เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูต่อค่ะที่อ่างทอง
คิดดูนะคุณผู้ชมฝนมันตกมาเยอะใช่ไหม
ฝ้าเพดานของโรงพยาบาลมันก็อุ้มน้ำไว้

รับน้ำไม่ไหวหรอกพังถล่มคลื่นลงมา

ว่าฝนตกหนักหลังคาน่าจะชำรุดแล้วก็กลัวว่าจะเกิดไฟฟ้ารัดวงจร
ของดใช้ห้องฉุกเฉินชั่วคราวก่อนนะคะ
ครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้าเมื่อวาน
ประมาณสักเกือบจะหกโมงแล้วตอนนั้นเนี่ยคือทางด้าน
ผอโรงพยาบาลโพทองนะคะคุณหมอมีโชคชัยวิเศษสิทธิโชค
บอกแบบนี้ว่าฝนมันตกมาต่อเนื่องเลยนะ น้ำฝนมันก็เลยไปขังอยู่บนฝ้าเพดาน ครับ
แล้วทีนี้ฝ้าเพดานมันก็อุ้มน้ำอยู่ตลอดตลอดใช่ไหม
ทีนี้พอมันอุ้มไม่ไหวจากแค่ซึมมันกลายเป็นฝ้าคลื่น
พังถล่มลงมาแบบนี้ แล้วน้ำลงมาแบบเป็นน้ำตกเลยค่ะ ครับ
นองเจิ่งพื้นห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเลยนี่เจ้าหน้าที่หยิบไม้ม็อบ
ถูพื้นเนี่ยเอามาเร่งช่วยกันทำความสะอาด
ไล่น้ำออกไปแล้วก็ประสานนะให้ช่างมาตรวจสอบ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เร่งดำเนินการซ่อมแซมแล้วนะ
คำถามคืออ้าวแล้วผู้ป่วยทำยังไง

โรงพยาบาลมีการเอาผู้ป่วยฉุกเฉิน

ส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลโพทอง

ทางโรงพยาบาลก็ขออภัยกับทางผู้ป่วย

เหตุการณ์แบบนี้นี่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
แต่ด้วยเรื่องภัยธรรมชาติอะเนาะ